เด็กเขาไปเล่นน้ำที่ฝ่ายน้ำล้นที่ประจวบคิริขัน
ทีนี้เขาก็กำลังเล่นน้ำอยู่ปรากฏว่าเท้าของเด็กน่ะ
ไปสัมผัสกับล้อรถที่อยู่ใต้น้ำ
คุณตอนที่เอารถขึ้นมามีศพคนตายอยู่ในรถด้วย

กำลังแอบกำลังเล่นน้ำกันแล้วไปชนชนรถเขา อ๋อตอนแรกรู้ไหมว่าเป็นรถอะ ทีแรกไม่รู้แล้วก็จับโดนกับล้อ จะโดนกับล้อเขา ฮะ อ๋อโดนกับล้อ เป็นรถอะไรไหมตอนแรกอะ ไม่รู้ พอรู้ว่าเป็นรถเลยก็เลยขึ้นมาเลย ไม่รู้ แต่โดนกับล้อ ขึ้นมาแล้วก็บอกผู้ใหญ่ โอ้โหเด็กๆบอกว่าตอนนั้นกำลังสนุกเลย
ดำผุดดำไหว้แม่เท้ามันก็ไปเกี่ยวโดนเหมือนล้อรถ

วิ่งไปบอกผู้ใหญ่ทันทีฮะ เนี่ยแล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือตอนที่กู้ภัย

ขึ้นมาจากฝ่ายน้ำล้นสาราลัย

มีศพอยู่ค่ะคนเสียชีวิตอยู่ในรถคันนี้

คุณถ้าเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณว่าวิญญาณของคนตายเนี่ย
มาบอกเด็กเหรอมาบอกเด็กให้ขาเด็กสัมผัสเจอ

จนทำให้มีคนเอารถขึ้นมาเอาร่างขึ้นมาได้

ว่าวิญญาณคนตายบอกกับเด็กนะฮะ

ที่กระจกมีรอยมีรอยแตกจนเกือบทะลุ
แล้วกระจกด้านซ้ายถูกแบบคือเอาลง

แล้วในรถที่มีผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายนะคะ
คือคุดคู้อยู่ที่เบาะหลังคนขับเลย
สวมเสื้อสีเทากางเกงขาสั้นสีดำ

ทีนี้จากการตรวจสอบเจอเป็นรอยสักตามแขนขา
แล้วก็มีแผลแตกที่หน้าผากด้วย
คือหน้าเขาคงจะกระแทกกับกระจกหน้ารถนั่นแหละ
เออแล้วก็พยายามตรวจสอบดูว่ามีเอกสารมีอะไรบ้าง
ของนายคมศักดิ์สุนทรสารทูลอายุ สี่สิบสาม ปี

ทีนี้ตำรวจก็ต้องส่งร่างของนายคมศักดิ์เนี่ย

ทีนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบต่อว่าเหตุการณ์นี้
มันเป็นฆาตกรรมเป็นอุบัติเหตุหรืออะไร
ผู้กำกับสพสามร้อยยอดบอกนะคะ
เราไปสอบถามความคืบหน้ามาเมื่อเช้าเลย

ผู้ตายขับรถคันนี้มามาแวะที่แผงขายมะม่วง
ตรงริมถนนเพชรเกษมตรงหน้าที่ว่าการอำเภอสามร้อยยอด

พยานบอกว่าผู้ตายมาสอบถามเส้นทาง
หลังจากนั้นเขาขับผ่านฝ่ายน้ำล้น
คงจะไม่คุ้นเส้นทางแล้วก็ขับเร็วหรือเปล่า

หลังจากนั้นเนี่ย หัวกระแทกกับกระจกหน้ารถ
พอหมดสติแล้วรถก็เลยพุ่งตกน้ำทำให้เสียชีวิตค่ะ

ทีนี้ต้องประสานลูกสาวของผู้ตายที่อยู่ที่ชนบุรีเนี่ย
แล้วก็รู้ว่าผู้ตายมาจากที่นครปฐม

ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับศพต่อไปด้วยนะคะ